คืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะเล่าไปเมื่อวานว่าช่วงสายสายเมื่อวานนี้นะคะ
มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอละแมจังหวัดชุมพร
เขานั่งดื่มกาแฟอยู่กับเพื่อนข้างบ้านที่ชานหน้าบ้านนะคะ
ตัวเจ้าของบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวขอไปที่สวนหลังบ้านหน่อย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่ชานหน้าบ้านคนเดียว
คนร้ายถือปืนมาเลยค่ะขนาดสามห้าเจ็ดจ่อที่ไทยทอยแล้วก็ยิงแบบจ่ออย่างนั้นเลยอะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตค่ะที่ครับตอนแรกเนี่ยตั้งปมสังหารเอาไว้หลายเรื่องนะคะ
ว่าเอ๊ะจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่าเพราะเหมือนกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ก็ไปติดพันกับหญิงสาวอยู่คนนึงหรือเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่น
เพราะว่ากำลังจะมีการเลือกผู้ใหญ่บ้าน คนร้ายเนี่ยหลังก่อเหตุก็หนีไป
แต่สุดท้ายจับตัวได้แล้วและคนร้ายก็บอกว่าที่ก่อเหตุก็เพราะว่า
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ชอบดุด่าเขา ก็เลยมาลงมือยิงเขาแบบนี้ค่ะ
คนร้ายใช้ปืนขนาดสามห้าเจ็ดนะคะจ่อยิงที่ไทยทอยหนึ่งนัด
ผู้ช่วยนกค่ะนายอภิษฎจันสุกอายุสี่สิบเอ็ดปี
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลทุ่งควัฒน์อำเภอละแมจังหวัดชุมพร
เสียชีวิตคาที่เลยนะคะตอนที่นั่งดื่มกาแฟอยู่ที่หน้าบ้านญาติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบโมงเช้าเมื่อวาน
หลังเกิดเหตุพลตำรวจรีสหรัฐศักดิ์ศิลปชัย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชุมพร
ลงพื้นที่แล้วก็เรียกประชุมชุดสืบสวนสอบสวน

เพราะว่าผู้ตายเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วเหตุการณ์มันโอ้โหมันเป็นคดีอุกชะกันนะคะ
สะเทือนขวัญประชาชนในพื้นที่
จากการสอบปากคำเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะคะในร่วนชุมทองอายุหกสิบก็เป็นญาติกับผู้ตายด้วย
มีพิรุษน่าสงสัยหลายอย่าง ก็เชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ทีนี้พอถูกสอบเค้นอย่างหนักจนยอมเปิดปากแล้วบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า
มือปืนที่ก่อเหตุคือนายศักดิ์ชัยหรือในเก่งอายุสามสิบห้าปีลูกชายเขาเองค่ะ
ร่วนบอกว่าผู้ช่วยนกเนี่ยเป็นญาติกันมีศักดิ์เป็นหลานชายมาดื่มกาแฟกับเขาที่บ้านเป็นประจำ
หลังเกิดเหตุนะคะตอนเกิดเหตุการณ์ก็นั่งดื่มกาแฟกันอยู่แล้วก็เดินไปที่สวนหลังบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
หันหลังมาดูเห็นลูกชายที่มีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้ตายวิ่งถือปืนออกจากบ้าน
ซึ่งเป็นรถของผู้ตายอะค่ะขี่หนีไปเลย แล้วก็พบว่าผู้ช่วยนกเนี่ยนอนตายอยู่ชานหน้าบ้าน
ตายคาที่เลยตัวในร่วนบอกตกใจมากเพราะคนก่อเหตุคือลูกชายเขาเอง
ครับ คนตายเป็นหลานชายเขาเองเป็นญาติสนิทกันด้วยเนี่ยค่ะ
แต่ว่าตอนแรกเมื่อวานนี้ในโรธบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นเลยเดินเข้าไปสวนหลังบ้านได้ยินเสียงปืนเดินออกมาอีกทีเนี่ย
ผู้ช่วยนกเนี่ยตายแล้วไม่เห็นคนร้าย
ก็คนก่อเหตุเป็นลูกชายตัวเองนี่
ใช่ไงตอนแรกไม่กล้าบอกสุดท้ายก็ยอมบอกกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ตำรวจก็ตามไปเจอรถจักรยานยนต์คันที่มือปืนใช้ขี่หนีไปอะค่ะ
จอดทิ้งอยู่ในสวนปามห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุไปประมาณห้ากิโลก็ตรวจยึดไว้เป็นของกลางนะคะ
จัดกำลังออกไล่ล่าติดตามจับกลุ่มเพราะเชื่อว่ายังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่สุดท้ายเย็นวันนี้ตำรวจจับได้ค่ะ
ในเก่งคนก่อเหตุนะคะ ก็จับได้ในพื้นที่ตำบลทุ่งหลวงนำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักละแมในเก่งรับสารภาพว่า
ที่ก่อเหตุก็เพราะว่าผู้ช่วยนกชอบดุด่าว่าเขาเป็นประจำก่อนเกิดเหตุก็ถูกดุจนทะเลาะกัน
แล้วก็โมโหบันดาลโทษะไปหยิบปืนขนาดสามห้าเจ็ดเป็นปืนของพ่อเก็บไว้ในห้องมาจ่อยิงผู้ช่วยนกหนึ่งนัด
เสียชีวิตคาที่เลยก็ปืนของในร่วนเนี่ยแหละที่นั่งดื่มกาแฟอยู่กับผู้ตายก่อนเกิดเหตุอะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะนำตัวไปคุมขังแล้วก็สอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไปค่ะ